คุณผู้ชมคะเขาว่ากันว่าอะไรที่ดีต่อใจ

พ่อค้าขายลอตเตอรี่เรียกว่าคุณลุงได้แล้ว

ที่คอแกน่ะเป็นเรื่องที่ดีต่อใจแกมาก
ดีต่อใจแต่ว่าเป็นห่วงสุขภาพเหมือนกันนะคะ
ว่ามันจะหนักคอจะปวดไหล่ปวดบ่าไหมเนี่ย

โอ้โหแขวนแบบนี้มาตลอดต่อเนื่องเลย
แล้วเวลาไปขายลอตเตอรี่แกก็แขวนแบบนี้
จะบอกว่าพ่อค้าลอตเตอรี่ในวัดสนามชัยที่อ่างทองเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าเดินนะแผงลอตเตอรี่ตั้งเรียงรายอยู่นะ
ต้องพุ่งตรงมาหาคุณลุงก่อนเลย
เพราะว่าพระเครื่องนี่คือ
ลงมาถึงพุงคือรอบคอจริง

แขวนแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ
แล้วปักบุตรให้หน่อยถ้าเกิดว่าใครจะไปอุดหนุนลอตเตอรี่ของแกเนี่ยนะคะ
แกตั้งแผงขายสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่ที่วัดสนามชัย
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยนี่ไง
จะไปกราบไหว้ไอ้ไข่แห่งวัดสนามชัย
พอกราบไหว้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
คือคนขายลอตเตอรี่ในวัดเนี่ยมีเยอะมาก
แต่ของแกเนี่ยขายดิบขายดีมากเลยนะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวไปเนี่ยส่วนใหญ่พุ่งตรงไปที่แผงแกเลย

ชื่อว่าคุณแสงชัยประเสริฐศรีอายุหกสิบสามปีค่ะ
บอกว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

จะมีโชคมีลาบค้าขายขายดิบขายดี

กล้าเรียกเลยอะยังดูหนุ่มเลยอะ ลุงคล้องอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ คล้องอย่างนี้ทุกวันครับ แล้ววันไหนไม่ได้คล้องมีความรู้สึกไงครับ อ๋อก็เลยต้องคล้องทุกวัน มันไม่สบายใจครับ เพราะคล้องอย่างนี้มาสามสิบปีแล้ว องค์องค์ไหนที่ลุงชอบมากที่สุดเลย

แล้วแขวนแบบนี้มานานกว่าสามสิบปี
ตั้งแต่สมัยหนุ่มจนกระทั่งปัจจุบัน

รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ
ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องนำพระเครื่องเหล่านี้

แขวนแบบนี้แล้วจะเพิ่มความเป็นสิริมงคล

ใช่ก็อาจจะด้วยบารมีของหลวงพ่อ
ที่ทำให้ค้าขายได้ดีแบบนี้ด้วยนะคะ